ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้น่าจะเป็นผลพวงมาจากกรณีที่
สาวเชียงใหม่เนี่ยเขาลักลอบมาจากเมียนมา
แล้วก็มาอยู่ปรากฏว่าติดเชื้อโควิดไนทีนนะคะ
ล่าสุดป่วนทั้งเมืองสัตหีบชนบุรีเลยค่ะ
คราวนี้เป็นสาวชาวเมียนมาอายุ ยี่สิบหก ปี
ลักลอบเข้าไทยแบบผิดกฎหมาย
มาอยู่กับสามีชาวเมียนมานั่นแหละค่ะที่สัตหีบ

ก็ต้องมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะแล้วก็นำตัวเธอไป
ตรวจสารคัดหลังผลออกมาแล้ว
ชาวสัตหีบบอกว่าโล่งอกโล่งใจ

หลังจากที่เมื่อวานนี้ประหลัดอำเภอสัตหีบ จังหวัด ชลบุรีมีคนมาด้วยเยอะไหม
ไปบุกจับนางสาวโซโซเมียอายุ ยี่สิบหก ปี

หลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายนะคะ
มาพักอยู่กับสามีชาติเดียวกัน
ทำงานรับจ้างในตลาดเช้าสัตหีบ
ในซอยชายโสดอำเภอสัตหีบ
โดยเข้ามาเนี่ยพอเข้ามาแบบไม่ผ่านการตรวจคนเข้าเมือง

กลัวว่าจะเอาโรคโควิดไนทีน

ก็เลยรีบนำตัวเธอส่งตรวจหาเชื้อ

ในพื้นที่ที่พากันเช็คข่าวกันแบบโกลาหล
เพราะกลัวว่าถ้าเกิดว่าโรคโควิดเนี่ย

ชีวิตของชาวบ้านเนี่ยเขาก็จะอยู่กันแบบยากลำบากอะค่ะ
ล่าสุดนะคะผลตรวจออกมาแล้วปรากฏว่า
สาวชาวเมียนมารายนี้นี่ผลยืนยันนะคะ

ทางศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่หกจังหวัดชนบุรี
ได้มีการแจ้งผลตรวจอย่างเป็นทางการ

พบว่าเป็นปกติไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า
ทำให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ชาวสัตหีบต่างโล่งใจไปตามๆกัน
สรุปว่างานนี้สาวเมียนมารอดโควิดแต่ไม่รอดคุกนะจ๊ะ

เจ้าหน้าที่ค่ะได้มีการนำตัวสาวเมียนมาคนนี้
ส่งให้พนักงานสอบสวนสพสัตหีบดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เปิดเผยถึงเส้นทางการหลบหนีเข้าเมือง
บอกว่าเธอเสียค่าในหน้าพาข้ามเรือมาฝั่งไทย
เป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาท
พอข้ามฝั่งมาแล้วก็จะมีรถตู้มารับเข้ามาในพื้นที่ชั้นใน
ซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ได้เก็บรวบรวมข้อมูลเอาไว้นะคะ
เดี๋ยวต้องมีการขยายผลจับกลุ่มขบวนการ
ลักลอบพาแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองต่อไป
ส่วนสาวชาวเมียนมานางสาวโซโซคนนี้นะคะ
เดี๋ยวจะต้องส่งตัวให้กับตมพัทยาผลักดันกลับประเทศต่อไปค่ะ
อันนี้จบที่พัทยาสัตหีบนะคะคุณผู้ชม
ส่วนผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้าที่เชียงใหม่ที่ก่อนหน้านี้
มีสาว สาวชาวไทยลักลอบ ข้ามจากเมียนมามาประเทศไทยและปรากฏว่าติดโควิดนะคะ
มันกระทบกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะสิ
มันกระทบกับความเชื่อมั่นของคนที่จะเดินทางมาเที่ยวที่เชียงใหม่
ตอนนี้เป็นช่วงหน้าไฮซีซั่นของเชียงใหม่
คนต้องแน่นนะฮะเป็นยังไงล่ะคราวนี้
โอ้โหคุณรู้ไหมว่ายกเลิกการจองห้องพักเป็นแถวเลยค่ะ
เพราะคนก็กลัวไงบอกว่าเออถ้าไปในพื้นที่เสี่ยงก็ไม่อยากไปอะนะคะ
เรื่องนี้เปิดเผยโดยคุณพันลบแซ่จิวประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
บอกว่านับตั้งแต่พบผู้ติดเชื้อรายล่าสุดที่จังหวัดเชียงใหม่
ก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะ
ที่ไม่มั่นใจต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ในเชียงใหม่
ขอยกเลิกการจองห้องพักก็เลยทำให้ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวของเชียงใหม่เนี่ย

มันไม่ใช่เฉพาะเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของห้องพัก หรือว่าเจ้าของกิจการ
มันลามเป็นลูกโซ่กระทบ พนักงานลูกจ้างด้วยนี่สิคะ
คนในพื้นที่อยากสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวท่านฟังอยู่นะคะ

มั่นใจเถอะค่ะว่ามาเที่ยวแล้วไม่เป็นอันตรายเพราะฉะนั้น
เพื่อเป็นการดึงความมั่นใจของนักท่องเที่ยวกลับมา
ทางจังหวัดเขาผุดไอเดียค่ะมีการผุดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาคุณ
สู้ภัยโควิดหนึ่งเก้าถามว่ามีอะไรล่ะหลักเกณฑ์อะ
ทางเชียงใหม่บอกว่าหากมาเที่ยวเชียงใหม่แล้วติดโควิด
ยินดีจ่ายค่าทำขวัญให้ทันทีหนึ่งแสนบาท
หรือใครที่มาเที่ยวที่เชียงใหม่แล้วติดโควิดแล้วเสียชีวิต

ใช่ไหมไม่มีใครอยากได้เงินอะ
เป็นวิธีเดียวกับที่ระยองที่เคยทำ
ใช่ค่ะโปรเจกต์นี้นะคะได้มีการร่วมมือกับเจ็ดสมาคมท่องเที่ยวของจังหวัด
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวที่เชียงใหม่ในช่วงธันวามกรานี้นะคะ
นี่เห็นไหมความมักง่ายความเอาง่ายเข้าว่าของคนบางคนเนี่ยมันทำให้สังคมเนี่ยได้รับผลกระทบแบบ
เดือดร้อนไปหมด เดือดร้อนขยายวงกว้างแบบนี้ค่ะ